กรณีของดิวอริสรานางร้ายหน้าสวยก่อนหน้านี้
ที่มีกรณีทะเลาะวิวาดกัน
วันนี้ค่ะช่วงเช้ามีนัดเจรจาให้ทั้งสองฝ่าย

เนื่องจากว่าเธอติดภารกิจวงสวงละคร
เจ้าตัวยืนยันด้วยนะคะว่าไม่ได้คิดจะผิดนัด

ก็คือให้ทนายประสานทนายเรียบร้อยแล้ว

ทางนั้นเขาก็ต้องเขียนว่าเขาต้องการอะไร

ถ้าต่างคนต่างยอมรับข้อเสนอกันได้ก็คือจบ

เป็นตามที่ตกลงกันในณห้องไกล่เกลี่ย

ดิวเชื่อว่าคือดิวเข้าใจนะว่าต่างคนก็ต้องต่างรักษา
ผลประโยชน์ของตัวเองเช่นเดียวกันกับดิวแหละ
ก็หลังจากนี้ก็ทำคนเดียวแล้วค่ะ

นะเพราะเขาก็ไม่ทิ้งเราจริง
คุณผู้ชมเงินเงินทองไม่เข้าใครออกใครนะคะ